คุณผู้ชมค่ะช่วงสายวันนี้ที่ผ่านมา
เมื่อมีเครื่องบินเล็กลำหนึ่งค่ะ
เครื่องยนต์ขัดข้องต้องลงจอดฉุกเฉิน

แต่ว่าเคราะห์ดีมากนะคะทั้งนักบินแล้วก็ผู้โดยสารในเครื่องบินเล็กลำนี้

นี่คือสภาพหลังจากที่ลงจอกฉุกเฉินเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ในที่เกิดเหตุเนี่ย
พอเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักศรีสัชนาลัยแล้วก็กู้ภัยไปถึงเนี่ย
พบเครื่องบินเล็กลำนี้แล้วค่ะขนาดสองที่นั่งนะ
ของสมาคมเฟรนด์ไฟอิ้งคลับสภาพคือพลิกคว่ำหงาย
หงายท้องล้อชี้ฟ้าข้างถนนลูกรังติดกับทุ่งนา
ใบพัดด้านหน้าก็หักแล้วก็ปิดขวาได้รับความเสียหายเล็กน้อย
ไปพบอีกคนหนึ่งก็คือชื่อว่านายประกิตทรัพย์พิพัฒนาอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นนักบิน
ไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะส่วนอีกคนหนึ่งที่โดยสารมาด้วยชื่อว่านายนวพลพลัดมะลิ
อายุสี่สิบสี่ปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็คือบริเวณแข้งขวาเนี่ยถลอก
ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าเครื่องบินลำนี้
ได้บินขึ้นมาจากจังหวัดลำพูนสักประมาณแปดโมงเช้าที่ผ่านมา
มุ่งหน้าจะไปจังหวัดสมุทรสาครโดยกำหนดจะแวะพักที่จังหวัดพิศนุโลกก่อน
ระหว่างบินเข้าสู่เขตจังหวัดสุโขทัย
ซึ่งตรงนี้ลักษณะภูมิประเทศคือเป็นภูเขา
ปรากฏว่าเครื่องยนต์เกิดขัดข้อง
และมาดวัดน้ำมันตกลงอย่างรวดเร็ว
นักบินจึงตัดสินใจวิทยุแจ้ง
สนามบินสุโขทัยขอลงจอดฉุกเฉิน
แต่ปรากฏว่าเครื่องยนต์เกิดดับกลางอากาศ
เครื่องได้ลดระดับลงนะคะลดระดับลงอย่างรวดเร็ว
ก่อนที่จะถึงสนามบินเพียงสามสิบกิโลเมตร
นักบินพยายามบังคับเครื่องออกจากแนวภูเขา
แล้วก็เหลือไปเห็นถนนลูกรังใกล้กับทุ่งนา
ซึ่งตรงนั้นมันไม่มีบ้านประชาชน
ตัดสินใจนำเครื่องลงจอด
พอล้อแตะพื้นถนนเท่านั้นแหละค่ะ
คือลักษณะมันเป็นทางขลุขระแล้วก็มีหลุม
เครื่องบินมันเสียหลักเสียการทรงตัวพลิกคว่ำ

แต่เอาล่ะทั้งนักบินและผู้โดยสารรอดตายอย่างปฏิหารนะคะ